มาที่สาวเซ็กซี่เชอร์เบลกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าตั้งแต่เชอเบลมาเป็นนักแสดงอิสระ
ความแซ่บเธอมากขึ้นความปังเธอมากขึ้น

จริงเชอเบลบอกเลยว่าตั้งใจนะพี่นะจะรับละครปีนึงเนี่ย
เอาไม่กี่เรื่องแล้วกันจะได้ไม่แน่นเกินไป
แต่ปีนี้ไปมางงเหมือนกัน
ละครเข้ามาแบบรัวเลยค่ะติดต่อเข้ามาสี่เรื่องรวดตอนนี้

เธอบอกว่าในฐานะที่ตอนนี้เธอติดปีกโบยบินอิสระนะ
คุยงานเองรับงานเองก็จะมีงานที่ติดต่อเข้ามาหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ได้เลือกทำแบบว่าหลากหลายสิ่งที่แบบไม่เคยทำได้ด้วยนะ
แล้วด้านการแสดงเนี่ยบทบาทที่รับก็โตขึ้นตามงานตามวัยด้วยนะ
งานเยอะขนาดนี้จัดการตัวเองดีขนาดนี้เรื่องคิวงานชนกันไม่มีค่ะ
เพราะว่าเชอเบลบอกเลยว่าเคลียร์คิวได้แบบว่าลงตัวเป๊ะเลย
ส่วนเรื่องของการมูเต รู
เชอเบลบอกว่าบอกเลยว่าหนูก็ชอบนะ
แต่ก็ไม่ได้มีเวลาว่างไปทำอะไรเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่
ผ่านมาเนี่ยเพื่อนก็ชวนบ้างอะไรบ้างค่ะ
แต่ก็แอบมีสี่เรื่องเบาอยู่
เลยรู้สึกว่าเหมือนมันเหมือนมีงานเข้ามาเยอะดี

ก็แค่ความรู้สึกเราคนเดียวนะในในมุม
เพราะว่าเราเหมือนแบบพอเราได้มาทำงานฟรีแลนซ์ทำงานเอง
มันก็เลยรู้สึกว่าวุ่นวายไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
โตขึ้นด้วยแล้วก็สนุก
ตรงที่ว่าพอฟรีแลนซ์แล้วมันมีบทให้เลือกเยอะไปหมด

ไม่ให้แบบว่าถ้ารับเยอะเกินไปกลัวคนดูเบื่อ
แต่เชื่อว่าทุกคนไม่เบื่อนะ

ส่วนเรื่องสุขภาพก่อนหน้านี้เชอเบลเขาป่วย
เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนแล้วก็ไทรอยด์ใช่ไหม

แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับฮอร์โมนผิวกินเอง

ที่สำคัญเขามีกำลังใจดีจากคนรอบข้างค่ะ
ว้าวโอ้โหสุดยอดเลยนะ
มองหน้าไม่เบื่อหรอกจ้ะเล่นไปเลยจ้ะละคร
ที่สำคัญมีงานพรีเซนเตอร์เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
เป็นคนเก่งคนหนึ่งวงการ ถูกต้อง